เมื่อวานนี้เรานำเสนอวัดแห่งหนึ่งนะคะเป็นเรื่องราวของวัดสระแก้วที่จังหวัด อุดรธานีครับ
ก็คือมีคนบอกว่าจะตั้งองค์กฐินมาช่วยทางวัดจะสร้างหอระคังให้กับวัด
บอกว่าตั้งองค์กระถิ่นไว้ประมาณสามแสนบาทรอมาสามรอบแล้วยังไม่มาเลย
คือทางวัดก็ต้องไประดมทุนชาวบ้านก็ควักทุนกันมา
เพื่อเตรียมจัดงานรับกระถิ่นใหญ่ครั้งนี้เสียเงินไปแล้วประมาณ สองหมื่นสามหมื่น บาท
ใช่ค่ะทำอาหารตกแต่งสถานที่เสียเงินรองรับองค์กระถิ่นไปแล้ว
แต่ว่าองค์กระถิ่นยังไม่มาสักทีนะคะ
ล่าสุดค่ะชาวบ้านรวมตัวกันให้กำลังใจเจ้าอาวาส
เพราะว่าคนที่บอกว่าจะมาจองกระถิ่นโทรมาหาเจ้าอาวาสบอกว่า
ให้ข่าวแบบนี้ไปได้ยังไงเดี๋ยวฟ้องเจ้าอาวาสนะ
อ้าวก็เจ้าอาวาสท่านก็รอแล้ว

เจ้าภาพองค์กระถิ่นก็เลื่อนแล้วเลื่อนเล่านี่
ใช่ค่ะชาวบ้านก็เลยต้องมาให้กำลังใจเจ้าอาวาสแบบนี้
เพราะว่ากลัวว่าคนที่จององค์กระถิ่นจะฟ้องเจ้าอาวาสจริงนะคะ
ชาวบ้านในตำบลบ้านเชียงอำเภอหนองหาน
ผูกข้อไม้ข้อมือเป็นกำลังใจให้กับพระครูพิทักษ์ธรรมรังศรี

หลังจากที่ออกมาเปิดเผยกรณีที่มีเจ้าภาพกระถิ่น
บอกว่าจะเอาเงินมาช่วยสร้างหอระคังสามแสนบาท

แล้วก็ถูกนายกรวัดหรือว่านายอ้ำ

ขู่จะฟ้องกับหลวงพ่อด้วย
แล้วก็ฟ้องนักข่าวที่ทำให้ครอบครัวเสียหาย

คือตื้นตันสำหรับชาวบ้านที่มาให้กำลังใจแบบนี้นะคะ
หลวงพ่อบอกว่าหากเจ้าภาพกระถิ่น

แล้วบอกว่าล่าสุดจะเอามามอบให้ก่อนปีใหม่
น่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสองธันวาคม
หลวงพ่อบอกว่าก็แล้วแต่ศรัทธา

หากไม่มาอีกครั้งก็ต้องบอกว่าแล้วไปแล้วแหละ

มาเถอะ

หลวงพ่อบอกว่าก็ลงทุนไปแล้ว
หลวงพ่อบอกว่าถ้ามาก็รับ

ถ้าสมมุติว่าไม่มานะ ยี่สิบสอง นี่ยังไม่มา

รอเจ้าภาพกระถิ่นเจ้าอื่นในปีถัดไป
ส่วนที่เจ้าภาพกระถิ่นบอกว่าจะแจ้งความหลวงพ่อฐาน

ก็ไม่รู้ว่าทางเจ้าภาพคิดอะไรอยู่
แต่ตัวหลวงพ่อเองให้อภัยทุกคนนะคะขณะที่
ขณะที่เกิดเหตุเข้าใจผิดเล็กน้อย
เมื่อตัวแทนจากสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนแห่งประเทศไทย

แล้วก็บอกว่าจะไปตรวจสอบข้อที่จริง

ในช่วงเวลานั้นก็คือชาวบ้านเข้าใจว่า
บรรดานักข่าวจะเข้ามาจับผิดหลวงพ่อ
ก็เลยเข้ามากันแน่นวัดเลยนะคะ
ประหลัดอำเภอหนองหานนำกำลังทหารมธบ
และตำรวจสพนหานกว่า ยี่สิบ นาย
มารักษาความปลอดภัยมารักษาความสงบให้กับหลวงพ่อด้วย
ขณะที่พันธ์ตำรวจโทไพรวันทัพวงศ
เดินทางมามอบเงิน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท
เพื่อสมทบทุนสร้างหอระคังให้กับทางวัดเพิ่มเติม
ก็มีเหตุชุลมุนเล็กน้อยในวันเมื่อวาน

เจ้าภาพองค์กระถิ่นอย่าโกรธอย่าเคืองกัน

รวบรวมก่อนให้ครบแล้วค่อยมาก็ได้ค่ะ